เปิดปากกับภาคภูมิ
ประยุทธ์จันทร์โอชา ปฏิวัติหรือว่าปล้นอำนาจเข้ามาทำให้ประชาชนคนไทย
นะฮะรวยกระจุกคนกระจายแปดปีผ่านไปถ้าให้อยู่ต่ออีก
นะครับพี่น้องคนที่จนอย่างพวกเราก็จนจน
ตายแล้วครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นถึงเว
ลาแล้วครับ ที่เราจะร่วม
แรงร่วมใจ ออกมาขับไล่รัฐ
บาลเฮงซวยอย่างพลเอกประยุทธ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิด

เพราะว่าสามสิบกันยายนที่จะถึงนี้

มาครบแปดปีหรือยัง วันนี้

นิจฉัยสามสิบกันยายนสิบห้านาฬิ

ว่าที่สุดแล้วเนี่ย

ฉัยหรือว่าสิ่งต่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันนั้นกับการเมืองไทยจะเป็นยังไง
วันนี้มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับมาพูดคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและพัฒนาของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
และผู้ช่วยศาสตราผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับ
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของทางธรรมศาสตร์นะฮะ

โอ้โห วันนี้คือศาลรัฐธรรมนูญท่านประชุมกัน
หลังจากนั้นก็แจ้งข่าว
บอกว่า สามสิบ กันยายน สามสิบ กันยายนวันศุกร์นะฮะ สิบห้านาฬิกา
กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติ
และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง
กรณีของพลเอกประยุทธ์เป็นนายกครบแปดปีหรือยัง

พอสารท่านมีคำการนกการนัดอะไรออกมาเนี่ย
อาจารย์สมชัยโพสต์เฟซบุ๊กเลย
บอกทำไมต้องสามสิบกันยายน

ที่เป็นวันศุกร์ และบ่ายสาม

คือต้องมองแง่ที่เป็นเหตุผลก่อนนะครับว่า
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เพียงแค่ถกกันนะครับว่า

คำชี้แจงต่างๆเอกสารต่างๆเนี่ยเพียงพอหรือยัง

ซึ่งก็ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันแหละครับว่าเอาละพอแล้ว
ดังนั้นก็จะไม่เรียกเอกสารต่างเพิ่มแล้ว

ตอนนี้ถ้าวันนี้ทุกอย่างพร้อมเนี่ย

นะครับว่าศาลเนี่ยจะต้องแต่ละคนนะ

เก้าคนนี้จะต้องไปทำคำวินิจฉัยส่วนตัว

คือไปคิดเองคนเดียวนะเงียบอย่าไปคุยกับใครนะ

ใครโทรมาโทรศัพท์มาล็อบบี้ก็ต้องไม่ฟัง

ผมก็คิดว่าประเด็นกฎหมายมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นหรอก

เพราะว่าคำวินิจฉัยส่วนตัวต้องเขียนมาด้วย

มาเจอกันแล้วก็มาพูดปากเปล่า
เดี๋ยวอีกคนนี้เขาพูดไปทางหนึ่ง

ฉันว่างี้แล้วก็ส่วนใหญ่ว่าอย่างไร
ดังนั้น อันนี้ก็ต้องบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมต่อศาล
ก็คือว่าจังหวะเวลาประมาณสักสิบห้าวันนี้สมควรพองามแล้ว

พอเหมาะพอสมแล้วแต่นะฮะคำถามว่า ทำไมไม่วันพุธ แต่อะไรฮะ
ทำไมไม่วันพฤหัสทำไมไม่ประเภทว่าแหม
คนจะได้ประเภทได้เงียบหูฟังกันเต็มที่
แล้วก็จะพูดคุยกันวิภาควิจารณ์กันต่อได้
ตอนนี้ท่านเอาเป็นวันศุกร์อะ แล้วก็ตอนบ่ายสามเนี่ย
ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะ
เวลาตัดสินคดีสำคัญทั้งหลายเนี่ยซึ่งประชาชนเงี่ยหูฟังเนี่ย
ท่านชอบแล้วกันวันศุกร์ตอนบ่าย
วันศุกร์ตอนบ่ายเย็นๆยิ่งฝนตกยิ่งดียิ่งชอบ

เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยวันรุ่งขึ้นเป็นวันเสาร์อาทิตย์
กระแสตกครับใครจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขากลับบ้านกันหมดแล้วไม่เจอไม่คุยกัน
สื่อมวลชนเนี่ยก็จะเล่นข่าวแรงนะครับไอ้พวกข่าวตอนเช้าทั้งหลายเนี่ย

พอเช้าวันเสาร์เนี่ยข่าวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ก็จะเป็นการลดกระแสของสังคมได้อย่างหนึ่ง
ที่ต้องบ่ายสามเนี่ยถ้าพูดให้เกิดความเป็นธรรมต่อท่าน
ก็คือว่าเช้าท่านได้ประชุมกัน
แล้วก็บ่ายก็เอาละก็มาแถลงออกมา

อย่างน้อยห้าโมงเย็นผมไม่อยู่แล้ว

นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้กระแสของการที่จะจับกลุ่มคุยต่างๆ ของคนต่างๆเนี่ยมันก็จะมีน้อยลง
ตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยถามว่าแล้วทิศทางของการ ของการวินิจฉัยน่าจะเป็นแบบใดใช่ไหม เออ เออ
ถ้าเดาจากมันมีผลไหม?
ถ้าเดากับการ จัดจังหวะเวลาแบบนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าคล้ายๆว่าจะเป็นผลของการวินิจฉัย
ซึ่งอาจจะไม่ค่อยถูกใจประชาชน นะผมคิดแบบนี้นะ อย่างนั้นเลยเหรอ
คือแค่วันกับเวลาที่นัดฟัง คำวินิจฉัยนี่อาจารย์สมชัยมองว่า ผลออกมาอาจไม่ถูกใจประชาชน
คือเดาในเชิงของเวลาวันเวลาจังหวะต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับต้องการที่จะตัดกระแสประชาชนนะ
ไม่ให้ประชาชนมา จับกลุ่มโวยวายกันไม่ต้องการให้สื่อเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันต่อ มากมายนัก ครับ อืม
นี่คือเดานะเป็นแบบนี้ครับไม่รู้อาจารย์คิดเหมือน
อาจารย์ปริญญาคิดว่ามีผลไหมเงื่อนเวลาในการ
ประเด็นของอาจารย์สมชัยนี่น่าสนใจมาก แต่ผมเข้าใจว่าคือด้วยการที่ระบบของศาลเนี่ยใช้ระบบเสียงข้างมาก เหรอฮะ ครับ
นั่นคือห้าเสียงเนี่ยไปทางใดห้าเสียงขึ้นไปนะฮะผลก็คือจะเป็นอย่างนั้น

ใช่ครับซึ่งผมเข้าใจว่าตอนนี้ก็มีการทายกันแหละว่าท่านใดจะออกแนวทางใด
แต่จะรู้ได้ก็คือวันนั้นเลยครับวันที่สามสิบกันยา
แต่การที่ท่านเลือกไว้แบบนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่า รู้กันแล้วว่า จะออกในทางไหน
ผมว่าอาจจะยังไม่ขนาดนั้นผมยังเห็นว่ามันยังออกได้สองทางอยู่

ทำไมรู้ไหมเพราะว่าผมเห็นว่าดูแล้วสารท่านไม่ค่อยรีบอะ
ศาลไม่ค่อยรีบเหรอยังไงอาจารย์ศาลไม่ค่อย
จริงเรื่องนี้ควรคือหมายถึงว่า
ถ้าคิดไปในทางที่ว่าคำวินิจฉัยของสารมนูลจะต้องออกมาในทางเป็นประโยชน์กับท่านนายก

ที่ศาลท่านได้รับคำร้องที่ประธาน สภา ส่งไป ยี่สิบสี่สิงหาคมใช่คือเรื่องนี้ผมก็พูดมาหลาย
ผมเนี่ยก็เคยบอกว่าข้อนี้มันไม่มีปัญหาข้อที่จริงเลย
มีปัญหาเพียงแค่ข้อกฎหมาย
ที่ไปเอาขอรายงานการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ย

ว่าตกลงเนี่ยท่านประธาน กรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ

ตกลง ที่ท่านบอกว่าครั้งที่ห้าร้อยเนี่ย
เป็นการบันทึกโดยที่เลขาเขาเขียนไปเอง
แล้วครั้งต่อมาไม่มีการรับรองงานประชุมจริงหรือเปล่า

ไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อกฎหมายอยู่ดีแหละ

ทีนี้ประเด็นคือในเมื่อมันมีแค่ข้อกฎหมายแค่นี้

ไม่เห็นต้องรอถึงสามสิบกันยาหรือว่าขอคำ ชี้แจง จาก ตรงนู้นตรงนี้เอาละ ขอเวลาอาทิตย์หนึ่ง
ก็อาทิตย์หน้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ได้ทำไมต้องไปถึง แล้วไม่ใช่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าด้วยนะเป็นสามสิบด้วยผมว่าท่านเป็นสามสิบคงหมายถึงว่าไม่ว่าผลจะออกทางใด ก็ปลอดภัยไว้ก่อนคือเย็นวันศุกร์ซะเลย ครับ
แต่ว่าผมยังมองว่าการที่ท่านไม่รีบเนี่ย
ผมยังมองว่าออกได้สองทางนะ
ก็คือได้อยู่ต่อหรือต้องหยุดละครบแปดปีแล้ว ซึ่ง ครับ
ซึ่งในทางที่ทางที่ได้เป็นนายกต่อเนี่ย

คือขยักของ อ๋อ หกศูนย์ กับขยักของ หกแปด ใช่ไหมอ่า
ขยักของเริ่มนับหกศูนย์กับขยักเริ่มนับหกสอง ใช่ไหม ใช่ครับ

ขณะนี้คือพ้นหรือยัง ครบแปดปีแล้วพ้นหรือยัง
เพราะนี่คือสิ่งที่ฝ่ายค้านเขาถามไป ว่าครบแปดปีหรือยังถูกต้องครับเพราะว่า
สภาชุดนี้ก็จะครบวาระยี่สิบสี่มีนาคมปีหน้าอยู่แล้ว

ดังนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย ตอนนี้คือท่านต้องการอยู่ให้ถึง ให้ครบ

ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยจะเริ่มนับหกเมษาหกศูนย์หรือนับเก้ามิถุนาหกสอง นะครับ
คือจะจบ ที่ปี หกแปด หรือ ปีเจ็ด สิบเนี่ย ไม่ใช่ ปัญหาขณะนี้จะอยู่ได้ถึงปีหกแปดหรือจะอยู่ได้ถึงปีเจ็ด ศูนย์
อาจารย์ปริญญามองว่าไม่ ไม่ไม่สำคัญ อืม ไม่ใช่ปัญหาในขณะนี้ นะครับ
แต่ว่าถามว่าศาลท่านจะวินิจฉัยไหมผมเชื่อว่าจะไปถึงตรงนั้น น่าจะถึง
น่าจะบอกชัดเจนเลยสมมุติถ้าเกิดกรณีได้ยังไม่ครบแปดปี
เพราะว่าถ้าหากจะบอกว่า พ้นตำแหน่งในเหตุผลก็มีข้อหนึ่ง
แต่ถ้าไม่พ้นปุ๊บเนี่ยทำไมถึงไม่พ้น ก็ต้อง

ผมเลยมองว่าเหตุผลของท่านจะเป็นตัวบอกอยู่ในตัว
ถ้าคำวินิจฉัยเสียงข้างมากออกมาว่าไม่พ้นนะครับ
เหตุผลของ ท่านจะออกมาในทางที่เราท่านมารู้ได้ว่าตกลงนับหกเมษายนหกสิบ
หรือเก้ามิยหกสองเป็นต้นมานะครับ
แต่ถ้าหากว่าพ้นเนี่ยเหตุผลก็มีข้อเดียว
คือครบแปดปีแล้วแล้วต้องพ้นตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ

คิดว่าพ้นหรือยังไม่พ้น
โดยเฉพาะคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์
ที่ส่งมาให้สารรัฐธรรมนูล

หักล้างได้หรือไม่อย่างไรกับสิ่งที่ทางภาคฝ่ายค้านเนี่ย

คิดว่าตกลงแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ย
พ้นหรือไม่พ้นเป็นนายกครบแปดปีหรือยัง

ท่านผู้ชมครับเรากำลังคุยกันเรื่องวาระ

ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าครบแปดปีหรือยังนะครับ
สารรัฐธรรมนูลนัดฟังคำวินิจฉัยสามสิบกันยายนนี้นะฮะ
อาจารย์สมชัยอาจารย์ปริญญาเมื่อสักครู่นี้
เราคุยกันเกี่ยวเรื่องเงื่อนเวลาต่าง
ทีนี้ก่อนที่จะถึงวันวินิจฉัยเนี่ยนะฮะ

ก่อนหน้านี้สารรัฐธรรมนูลให้ผู้ที่ถูกกล่าวหา
ก็คือพลเอกประยุทธ์ส่งคำชี้แจงมาได้
มีเอกสารเขาเรียกว่าหลุดใช่ไหม
หรือยังไงก็ไม่รู้ตั้งใจหลุดเลยเหรออาจารย์
เอาเป็นว่าคนได้เห็นกันแล้ว เจ็ดแปด ข้อด้วยกัน

สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ได้ชี้แจงไปเป็นเอกสาร
คือถ้าผมให้น้ำหนักนะฮะ

ครึ่งครึ่งเหรอ ครึ่งครึ่งพอเพราะว่า
เวลาที่ฝ่ายที่เขาจะชี้แจงเรื่องของตัวเองเนี่ย
ก็ต้องตอบว่าตัวเองเนี่ยถูกต้องดีเหมาะสมใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นใน หกเจ็ด ข้อที่ส่งไปทั้งหมดเนี่ย
ถ้าเป็นศาลก็ควรจะต้องฟังหูไว้หู
ฟังหูไว้หูด้วย เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของการ
เรียกว่าแก้ตัวของผู้ถูกร้องว่าเขาจะต้องบอกว่า
เขามีสิทธิ์อยู่ต่อได้เพราะอะไรอย่างไรนะครับ
ตอนนี้น้ำหนักเนี่ยถามว่าผมจะให้กับอะไรบ้าง
หนึ่งผมให้กับรัฐธรรมนูญ แล้วก็มาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่นะที่ บอกว่าครับ อืม
คนเป็นนายกเนี่ยจะอยู่ไม่เกินแปดปีนะฮะ
ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ติดต่อกันก็ตามเนี่ยเกินแปดปีไม่ได้
รวมกันต้องไม่เกินแปดปี อ่านี่ก็คือหนึ่งห้าแปดวรรคสี่

แล้วก็อย่างที่สองนะฮะผมชี้แจงก่อน
ผมใช้น้ำหนักต่อสิ่งที่เรียกว่าเจตนารมณ์ของรัฐมนูล
ซึ่งปรากฏอยู่ในเอกสารนะครับที่ชื่อนะฮะเดี๋ยวความมุ่งหมาย
และคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญ ตีพิมพ์เป็นเล่มนะครับอัน ครับ
ผมเอาอันนี้ ก็จะมีการพูดถึง ความมุ่งหมายของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
เขียนไว้ชัดเจนครับว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อยู่ในตำแหน่งอำนาจทางการเมือง
นานเกินไป ยาวนานเกินไป ซึ่งจะนำไปสู่ความ ซึ่งจะนำไปสู่วิกฤตทางการเมืองของประเทศ
นี่คืออย่างที่สองอย่างที่สามที่ผมให้น้ำหนักก็คือ บันทึกการประชุมครับ
ครั้งที่ห้าร้อยนะครับซึ่งในการประชุมคราวนั้น ของกรรมการ รัฐธรรมนูญ ของของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดนั้น
ซึ่งมีการพูดคุยกันครับ ในวาระที่เรียกว่าวาระเพื่อการพิจารณานะ
ไม่ใช่เพื่อแจ้งเพื่อทราบนะวาระพินาก็คือหมายความว่า
ประธานต้องหยิบยกเอาประเด็นขึ้นมาพิจารณาแล้วก็กรรมการก็อาจจะมีการถกเถียงกัน นะฮะ ครับ
ก็มีความชัดเจนแหละครับว่า ถามเรื่องอะไรครับ
เรื่องว่ามาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่เนี่ยมีความหมาย

ซึ่งวันนั้นคุยกันว่ารวม

ใช่แล้วก็อย่างที่สี่ที่ผมใช้น้ำหนักก็คือว่า
เรื่องของบันทึกการประชุมครั้งที่ ห้า
ครั้งถัดไปนะครับวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกหนึ่งเนี่ย ซึ่งมีการบอกว่า
มีการรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อย นะครับ
มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจรายงานการประชุม
และที่ประชุมรับรองรายงานโดยไม่มีการแก้ไข
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสี่เรื่องเนี่ยพอออกมาเป็นแนวเดียวกันเนี่ยจบ
ถามว่าให้น้ำหนักต่อบันทึกต่อคำชี้แจงของคุณประยุทธ์ไหม
คำตอบคือผมให้ครึ่งเนื่องจากว่าเป็นการชี้แจงของคนซึ่งถูกกล่าวหา
ดังนั้นก็ต้องพูดปกป้องตัวเองไว้ส่วนหนึ่ง
ไปให้น้ำหนักต่อคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยไหม
เดิมให้ครับ เดิมให้ เดิมให้
จนกระทั่งวันที่อาจารย์มีชัยบอกว่าห้าร้อยเนี่ยเป็นการประชุมครั้งสุดท้าย
และไม่มีการประชุมครั้งถัดไปแล้วและไม่มีการบันทึกรายงานการประชุม
เป็นเพียงแค่การสนทนากันระหว่างคนสองคน
ประโยคนี้นะ หลังจากที่ผมฟังประโยคนี้เสร็จแล้วมีห้าร้อยหนึ่งออกมา
แล้วบอกว่ามีการรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อย
ผมให้น้ำหนักงานของอาจารย์มีชัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นศูนย์
เนี่ยผมให้ตกเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ผมให้ตรวจต่อแล้วครับเพราะว่าสิ่งที่คุณพูดมาข้างต้น
มันผิดทั้งหมดแล้วผมเลยบอกว่ามีแค่สองอย่าง
อายุมากจำไม่ได้นี่คืออย่างที่หนึ่ง หรือสอง อ่า
ถ้าเจตนาเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่ดูน่าเกลียดสุดๆครับ
คนที่เป็นมือกฎหมายของแผ่นดินรู้ถูกรู้ผิด
ปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดที่หนึ่ง
แต่ท่านเล่นบทบาทแบบนี้เนี่ยไม่สวยงามอย่างยิ่งครับ
ผมถือว่าเป็นการล้มละลาย ของบุคคลคนนี้
ซึ่งมันก็จะเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของสถานะการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์
ใช่ครับ บันทึกการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญตอนครั้งที่ห้าร้อยเนี่ย
ที่คุยกันก็คือบอกว่าแปดปีต้องรวมด้วย
นายกที่เป็นอยู่ตอนปีห้าเจ็ดก็คือตอนคอสชเนี่ยต้องรวมด้วย
แต่อาจารย์มีชัยบอกว่าวันนั้นมันเป็นแค่การ คุยกัน คุยกัน
ไม่มีการบันทึกรับรองอะไรปรากฏเอกสารฉบับที่ห้าร้อยหนึ่งมันออกมา
บอกว่ารับรองไว้หมดแล้วนะ การประชุมในวันนั้น ครับ
อาจารย์มองว่าน้ำหนักตรงนี้มันอยู่ในในข้อต่างที่พลเอกประยุทธ์ชี้แจงไป
ยประชุมนะครับที่เป็นทางการก็จะทราบนะครับ
ว่าเลขาเนี่ยผู้บันทึกเนี่ยนะครับเขาจะมีคนบันทึกและคนตรวจรายงานการประชุม
แล้วมารับรองในคราวต่อไปครับเหตุผลเพราะเขารู้ว่าอนาคตข้างหน้าเกิดมีปัญหา
เขาจะมาดูรายงานอืมก็แปลว่าบรรยากาศการประชุมเนี่ยมีคนพูดอยู่สองคน
ครับ คืออาจารย์มีชัยกับคุณสุพจน์ไข่มุก คำถามคือว่าจะนับรวมไหม อืม
ถ้าเป็นนายกมาก่อนแล้วประกาศใช้จะนับเวลารวมไหมแล้วอาจารย์มีชัยก็บอกก็ก็รวม
ถ้าดูจากเอกสาร ทั้งสองท่านด้วยนะ ทั้งสองท่านด้วยนะ ทั้งสองท่าน
คุณสุพศพูดก่อนใช่ไหมชี้แจงก่อนใช่ไหมและอาจารย์มีชัยเป็นคนสรุปตามคุณสุพจน์
ทีนี้จะบอกเป็นความเห็นและการคุยกันสองคนเนี่ยผมว่ามันคลาดเคลื่อน
ในทางปฏิบัติก็แปลว่าคนอื่นนั่งฟังอยู่ไม่ได้โต้แย้ง อืม ไม่มีคนอื่นโต้แย้งเลย
หรือถ้าหากว่ามีคนโต้แย้งแล้วไม่บันทึกไว้ในคราวครั้งถัดมาคือห้าร้อยหนึ่งเนี่ย ครับ
คนที่โต้แย้งก็บอกเอ๊ะนี่ผมเนี่ยโต้แย้งทำไมไม่ใส่มาด้วย อืม
แล้วต้องขอให้บันทึกไปนะว่าที่บันทึกมาเนี่ย
เป็นความเห็นส่วนตัวทั้งสองท่านไม่ผูกพันพวกเรานะ ครับ
คือทุกท่านเนี่ยยอมรับรายงานการประชุมครั้งนี้ เพราะมีการรับรองในการประชุมไง
อาจารย์ เพราะจุดที่อาจารย์มีชัยพลาดที่สุดเนี่ย เอ่อ พลาดใช่ไหม
คืออาจารย์มี ชัยบอก พลาดหรือลืมหรือเจตนาไม่ทราบได้แต่มันแย่หมดนะ
จะพลาดจะลืมหรือเจตนานี่มันแย่หมดนะครับต่ออาจารย์มีชัย
ทำให้น้ำหนักของท่านเนี่ยครับความจริงเนี่ยตอนที่ท่านมาบอกว่าเฮ้ย
ต้องนับตั้งแต่รัฐมนุนประกาศใช้เนี่ยน้ำหนักมันพลิกมาทางข้าง
ทางข้างที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่พ้นตำแหน่งนะ แต่พอ นับตั้งแต่ประกาศใช้คือปีหกสิบ
ใช่ครับพลิกมาทางข้างนี้แต่พอปรากฏว่าการประชุมมันยังมีครั้งหนึ่ง
คือห้าร้อยหนึ่งแล้วก็มีการรับรองในการประชุมนะครับ
อันนี้ทำให้น้ำหนักท่านเนี่ยหายไปเลย แต่ขนาดถึงขนาดสอบตกได้คะแนนศูนย์
ถึงขนาดอาจารย์สมชัยหรือเปล่าเนี่ยต้องถามอาจารย์ตอบว่าทำไมโหดขนาดนั้นอ่า
แต่ว่าหายไปเลย แต่ผม สนใจอย่างนี้นะอาจารย์ให้ เท่าไหร่
อาจารย์สมชัยเนี่ยพูดถึงเรื่องของเบี้ยประชุมอะไรต่างๆ
ถ้าหากว่าครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งไม่มีเนี่ย
แล้วถามว่ารับเบี้ยประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งกันไปได้ยังไง
เบี้ยประชุมแล้วมันมันเกี่ยวอะไรกับกับวาระหรือว่าบันทึกกับผลที่ออกมา
คือการประชุมทุกครั้งของกรทเนี่ยครับ
ท่านไม่ได้รับเป็นเงินเดือนนะกรทชุดนี้นะ อืม
ท่านรับเป็นเบี้ยประชุม ซึ่งเบี้ยประชุมดังกล่าวเนี่ย เอ่อ
จากกฤษฎีกาที่ออกโดยนายกรัฐมนตรีออกโดยครม.นะครับ
ประกาศเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีสองห้าห้าเจ็ด อืม
ระบุนะครับว่าตัวกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะได้เบี้ยประชุมคนละ หกพัน บาทต่อครั้ง
ต่อครั้งที่มาประชุม นะฮะแล้วก็คนที่เป็นประธานเนี่ย
จะได้เพิ่มอีก สามพัน คือ เก้าพัน บาท ก็เป็น เก้าพัน บาท
เก้าพัน บาท แล้วก็กรทเนี่ยถ้าคุณภาคภูมิไปดูนะ
สองปีสิบเอ็ดเดือนที่เขาประชุมกันเนี่ยขยันมากเลย
ประชุมห้าร้อยหนึ่งครั้ง ห้าร้อยหนึ่งครั้ง ครับ
ปี ห้าเจ็ด ประชุมเฉลี่ยประมาณ สี่จุดห้า ครั้งต่อสัปดาห์
สี่จุดห้า ครั้งต่อสัปดาห์ แปลว่าอะไร สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน
สัปดาห์หนึ่งเอาห้าวันห้าวันทำการ นะฮะ อ่าห้าวันทำการ
ปีห้าเจ็ดเนี่ยประชุม สี่จุดห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ครับ
ปีถัดไปเนี่ยประชุมสี่ครั้งต่อสัปดาห์นะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาตัวเลขประมาณสี่ครั้ง สามจุดห้า ครั้งเลยอยู่ประมาณนี้
ถือว่าประชุมถี่มาก ครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ย
ต้องเบิกเบี้ยประชุมครับนะครับ ทีนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่า
ก็ต้องไปดูว่าครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเบิกเบี้ยประชุมหรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือว่า
ตอนนี้ไม่มีใครรู้เดี๋ยวผมจะลองทำเรื่องถามไปยังสตง.
ให้สตงช่วยตรวจดูนะครับว่ามีการที่จะเซ็นรับเงินกันหรือไม่
เพราะว่าหลักฐานที่ปรากฏต่อสาธารณะขณะนี้เท่าที่เราสืบค้นได้เนี่ย
ก็คือในเว็บไซต์ของกรทซึ่งยังคงอยู่นะ
จะมีเพียงแค่การสรุปการประชุม
ซึ่งไม่มีสิ่งที่เรียกว่าบันทึกการประชุมด้วยซ้ำ
ไม่มีบอกครับว่าประชุมครั้งนี้มีใครร่วมประชุมบ้าง
ใครเข้าประชุมใครขาดประชุมไม่มีนะครับ ครับ
ที่เป็นบันทึกการประชุมเนี่ยขณะนี้เนี่ยมีอยู่เล่มเดียวครับ
คืออยู่ที่ หอสมุดห้องสมุดของรัฐสภา
ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปค้นดูนะว่าปัจจุบันยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ
คือถ้าดูจากเรื่องของ ที่สารรัฐธรรมนูญท่านถามไปยัง
อดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ไม่ได้มีการพูดถึงแบบแบบครั้งที่ห้าร้อยไม่มีการบันทึกด้วยแต่
มันเหมือนยืนยันว่ามันมีการคุยกันว่าต้องนับตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
คือคือจริงแล้วเรื่องนี้ท่านจะมีความเห็นอย่างไร
นะครับในปัจจุบันหรือขณะนั้นเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อืม
แต่ประเด็นคือสองครั้งไม่เหมือนกัน แล้วความเห็นในขณะนั้นเนี่ย อืม
จะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมก็ขอแย้งว่ามันไม่ใช่
ครับแล้วนี่ไอ้ข้อสำคัญเนี่ยนะผมเรียนอย่างนี้นะฮะ
เพื่อจะพูดเรื่องอาจารย์มีชัยให้ให้จบในเบรกนี้นะครับ
คือต้องเข้าใจว่าอาจารย์มีชัยกับผู้ถูกร้องมีความเกี่ยวพันกันนะครับ

เอ้า ก็ประธานกรทกับกรทใครเป็นคนตั้งล่ะ
หัวหน้าคอสช พลเอกประยุทธ์ แล้วหัวหน้าคอสชคือใครล่ะ ใช่ครับ
อาจารย์มีชัยยังมีฐานะเป็นกรรมการในคสชด้วย นะครับอาจารย์มีชัยเนี่ย ใช่ครับ
นอกจากรับเงินเดือนรับนอกจากรับเบี้ยประชุมการเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย
ยังรับเงินเดือนการเป็นสมาชิกเป็นคณะแล้วกัน
คณะกรรมการในคอสช รายเดือนนะเดือนละแสนกว่าบาท
แสนหนึ่งหมื่นอะไรประมาณเอ่อ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็รับบริ
เพราะฉะนั้นความผูกพันความเกี่ยวข้องกันเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าท่านเองก็เป็นองค์คณะ
ที่อยู่ในคอสช รับเงินเดือนส่วนหนึ่งแสนกว่าบาท แล้วก็มารับเบี้ยประชุมอีกแสนกว่าบาท นะครับ
แล้วสองส่วนนี้นะเงินเดือนเสียภาษีแต่เบี้ยประชุมนั้นไม่เสียนะฮะ นะฮะ
เบี้ยประชุมนี่สามารถรับเอาไปเต็มๆได้เลย
อาจารย์แต่ทีนี้เนี่ยถ้าในมุมของของการพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยเอาละ
ถ้าให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงมาเนี่ยอันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
แต่ว่าเราควรจะต้องไปฟังกรรมการหรือว่าคนร่างรัฐธรรมนูลด้วยหรือเปล่าว่า
ตกลงแล้วเขาจะครบแปดปีหรือไม่ครบแปดปี
จริงต้องพูดคุณภาคภูมิไงว่าครบแปดปีแล้ว
ประเด็นคือครบแปดปีแล้วจะพ้นตำแหน่งไหม
ไอ้ครบนะครบอยู่แล้วจะไม่ครบได้ยังไง
เป็นครบแปดปีแล้วเพียงแต่ว่าจะพ้นตำแหน่งไหม
เพราะตามรัฐมนูลเนี่ยเมื่อครบแปดปีต้องพ้นตำแหน่ง

ที่เขาชี้แจงมาแปดข้อเนี่ยเขาเขาจะบอกว่ามันเข้ามันต้องยกเว้นไม่นับ
คือประเด็นที่ผมคิดว่า ในแปดข้อของเขาเนี่ย

เจ็ดข้อคือคำชี้แจงของเขา

ขาดตอน เพราะว่าเมื่อมีการประกาศ รัฐธรรมนูญ

ก็เท่ากับว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองห้าห้า

แล้วเข้ามาตามรัฐมนุนห้าเจ็ดอันนั้นก็จบไปแล้ว

เมษายนหกสิบดังนั้นต้องเริ่มนับหกเมษายนหก

การไปใช้คำว่าขาดตอนมันดูชอบกลอะ

ต้องต้องบอกคุณภาคภูมิท่านผู้ชมนะครับ

แต่ว่าสงสัยว่าเรื่องนี้
ถ้าหากว่ารัฐมนูลเขาเขียนไว้ชัด

แต่พอดีท่านไม่ได้เขียนไว้เหมือนต้องตีความ
แล้วเราเห็นความเห็นเราเนี่ยคือควรจะตีความยังไง

ถ้าพูดกันอย่างไม่อ้อมค้อมนะครับ

เป็นอาจารย์สอนกฎหมายอยากจะฟังว่าเขามีความเห็นยังไงทีมกฎหมาย

เหตุผลเพื่อจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่พ้นตำแหน่ง

ไม่ดีอะ เอาเอาเรื่องขาดตอนผมพูดงี้ดีก่อนดีกว่า อย่างมีข้อหนึ่งบอก
ถามว่า มันจะขาดตอนเนี่ยครับเป็นนายกอย่างต่อเนื่อง
บทเฉพาะการก็บอกว่าให้นายกที่เป็นมาก่อน
รัฐธรรมนูญประกาศใช้เป็นนายกต่อใช่ไหม
แล้วมันจะขาดตอนตรงไหนแล้วข้อสำคัญคือ
ก็ไปแก้ในประเด็นเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สิน
เพราะทางปรบปปชเนี่ยนะครับถ้าเป็นต่อเนื่อง
ภายในสามสิบวันเนี่ย ไม่ต้อง แสดงบัญชีสินครั้งที่สองแล้วท่านบอกไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
แล้วเหตุผลชี้แจงไงรู้ไหมครับ บอกว่าพรบประกอบเนี่ยมันต่ำกว่ารัฐธรรมนูญ
ควรยึดเจตนารมณ์ของลำนูน แล้วเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญคืออะไรครับ
อำนาจเมื่อกี้อาจารย์สมชัยเพิ่งบอก ไปหนึ่งห้าแปดคือควบคุมอำนาจ ไม่ต้องการให้ผูกขาด
แล้วข้อสำคัญที่ผมผิดหวังมากเลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสิทธิ
เรื่องสิทธิฮะความจริงเรื่องหนึ่งห้าแปดวรรคสี่เนี่ย
เจตนารมณ์ชัดเจน ว่าเป็นเรื่องการควบคุมอำนาจ
นั้นการตีความจึงต้องควบคุมอำนาจไม่ใช่ปกป้อง
เขาพยายามอธิบายครับว่านี่เป็นเรื่องสิทธิของพลเอกประยุทธ์
ซึ่งมันกลับหัวกลับหางกันเลยผมก็เลยบอกว่า
ถ้าหากว่าเป็นให้คะแนนเนี่ยอาจารย์ว่าตกไหมเนี่ยแปดข้อเนี่ย
ผมเนี่ยให้ไม่ผ่านอะคือคือคือเราคาดหวัง และผมคิดว่า
ผมก็คาดหวังอาจารย์วิศนุเครืองามด้วยครับว่าท่านจะ
คือผมนึกมาเข้าใจไง ว่าตอนหลังเนี่ยท่านบอกว่า ไม่ได้เห็นด้วยทุกข้อ
แต่ท่านอ่านมาแล้วนะท่านบอกว่าใช้ได้ผ่านตาท่านมาแล้ว
ผมก็ผิดหวังว่าเหตุผลในการชี้แจงเนี่ยคือคือในแง่หนึ่งนะ
คล้ายกับว่าเฮ้ย เหมือนกับว่าสารรัฐมนูลท่านใดที่
เห็นว่า พลเอกประยุทธ์ไม่พ้นเนี่ยก็สามารถหยิบเอาเหตุผลเหล่านี้ไปใช้ได้
แต่ผลตรงข้ามนะครับ เมื่อเหตุผลมันอ่อนแล้วเอาไปใช้เนี่ย
ก็จะกลายเป็นการช่วยขึ้นมาเลยนะ เท่าที่ฟังทั้งสองท่านเนี่ย
มองว่าข้อชี้แจงต่างที่พลเอกประยุทธ์ทีมกฎหมายได้ส่งไปเนี่ย
มันเบา ครับ ดูแล้วเบา ดูแล้วเบาแต่ทีนี้
ถ้าผลจะออกมาในทางใดทางหนึ่ง จะได้เป็นต่อ
จะกี่ปีก็ไม่รู้ล่ะหรือจบแล้วไม่ได้เป็นต่อเนี่ย
มันจะมีผลกับการเมืองไทยยังไงบ้าง เดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเอกสารที่
ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการชี้แจงเพื่อจะบอกว่า
ยังไม่ครบ ที่หลุดออกมาเนี่ยมันมีหลายข้อ
อาจารย์สมชัยบอกอ่อนอ่อน อาจารย์ปริญญาบอกดูแล้วน้ำหนักเบา เอาอย่าง ครับ
ยังมีอยู่ข้อนึงเนี่ยหนึ่งในนั้นนะฮะในเจ็ดแปดข้อเนี่ย
เอกสารชี้แจงของทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์
บอกว่าการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์
ในปัจจุบันไม่ขัดกับหลักมาตรฐานสากลและเจตนารมณ์
ของบทบรรยัติมาตราหนึ่งห้าแปดวักสี่
พลเอกประยุทธ์ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
สำนึกในหน้าที่และประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเหนือสิ่งอื่นใด
ไม่เคยใช้อำนาจการเป็นผู้นำประเทศหาผลประโยชน์ให้ตัวเองหรือพวกพ้อง
ดังนั้นไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งนายกเป็นเวลาเท่าไหร่
ตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งก็ไม่เคยใช้อำนาจ
ผู้นำประเทศหรืออำนาจทางการเมืองเพื่อประโยชน์ของตัวเอง

ประเด็นมันคือครบแปดปีเนี่ยพ้นตำแหน่งหรือ

ปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมดังที่อ้างเนี่ย
ก็แปลว่าต่อยครบแปดปีก็ไม่พ้นอย่างนั้นเหรอ?

เนี่ยไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เขียนเอง
เป็นทีม กฎหมาย เอาละ เอาแล้ว ทีมกฎหมายเขียนให้แต่ ท่านเซ็น

ที่จะส่งไป ท่านเรียนทหารมาท่านจะไปรู้เรื่องกฎหมายได้ยังไง

ทีนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าน้ำหนักอย่างนี้

แต่ว่าจะมีน้ำหนักขนาดไหนล่ะ

ผมก็มีธงให้แล้วว่า เขียนให้หลุดสิ

ซึ่งอันนี้ผมเรียนว่าการทำงานของทีมกฎหมาย

ทนายความก็ต้องเอาตามลูกความสิครับ

แล้วก็คำตอบมันถึงออกมา

แต่ระบบของเราที่เป็นระบบบวช

ต่างต่างคนต่างโหวตเนี่ยบางทีเราก็ไม่ทราบว่าท่าน จะมีใครมาคุยกับท่านหรือเปล่า
คนก็สงสัยแบบนี้ไงแต่ว่าแต่แต่ว่าต้องผมต้องพูดอย่างนี้นะครับ
ว่าเราเข้าใจว่าศาลท่านไม่ได้ทำงานแบบทนายความ
อันนี้ขออภัยนะครับไม่ได้พาดพิงทนายความนะ
แต่หมายถึงว่าทนายความก็ยกต้องเอาประโยชน์ของลูกความเป็นที่ตั้งใช่ไหม
เขาก็ต้องเอาชนะไว้ก่อนแล้วเขียนเหตุผลตามมา ใช่ไหมครับ
แต่สารเนี่ยมีทงก่อนไม่ได้ นะครับอันนี้คือการเขียนแบบมี ทงไว้ก่อน
แล้วน้ำหนักเนี่ยเหตุผลความจริงมันสามารถเขียนดีกว่านี้ได้

ไม่รู้จักมาให้อาจารย์ปริญญาช่วยเขียน คือ
คือถ้าจะถ้าจะบอกว่า มีเหตุผลยังไงถึงแปดปีแล้วไม่พ้นเนี่ย
ถ้าจะช่วยในทางกฎหมายเหตุผลมันเขียนให้น่าฟังกว่านี้ได้
อันนี้ผมว่ามันเป็นเหตุผลที่เบื้องต้นนะเหมือนกับว่า
ศาลท่านเมื่อกี้พูดค้างในเบรกที่แล้วนะครับ
สารท่านเนี่ยเอาละมีเหตุผลทางกฎหมายให้ละ
ท่านสามารถที่จะอันไหนที่ว่าใช่ท่านเอาไปใช้ได้เนี่ย

ใช่ครับเอาไปใช้นี่กลายเป็น เป็นการอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์ไปเลยนะ

คือถ้าสารท่านเอาเหตุผลที่เขียนเนี่ยเอาไปเป็นเหตุผลของศาลนะ

หรือครบแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ด้วย
คือถ้าผมพูดตรงว่าถ้าศาลท่านจะบอกว่าไม่พ้นเนี่ย
เหตุผลท่านเนี่ยต้องเขียนให้แตกต่างจากนี้

ผมเสริมประเด็นที่บอกว่าเป็นคนดีแล้วแปดปีไม่เป็นไรเนี่ยนะ

สมมุตินะเราบอกว่าเด็กเรียนมหาลัยเนี้ย สี่ปีใช่ไหม

แล้วคุณก็มาอ้างว่าแปดปีเนี่ยผมตั้งใจเรียนมาโดยตลอดนะ
มีความประพฤติดีทำงานเพื่อสังคมโดยส่วนรวม
มันได้หรือเปล่าล่ะมันไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นการยกตัวอย่างที่บอกว่าเป็นคนดี
มีความรู้ความสามารถจงรักภักดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

แล้วจะบอกว่าไอ้หลักแปดปีไม่ควรใช้กับเขาเนี่ยไปไม่ได้

เขามีการอ้าง คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ
คนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดแล้วรัฐบาลเองก็พยายามใช้ความเข้าใจผิดนี้ให้เป็นประโยชน์
คือคนยกกฤษฎีกาเป็นคณะกรรมการซึ่ง มีผู้ชี้ขาดทางกฎหมายมีข้อสงสัย
กระทั่งกศธชยังส่งกฤษฎิกาตีความ
กฤษฎีกาเนี่ยเป็น พูดตรงๆนะครับเหมือนกับเป็นทนายความของรัฐบาลเป็นนักกฎเป็นนิติกรของรัฐบาล

ดังนั้นเนี่ยไอ การตีความก็ดีการอะไรก็ดีเนี่ยจะไปผูกพัน อะไรต่อบุคคลภายนอกเนี่ยมันมีมันไม่มีความผูกพันต่อคนภายนอก ครับ
แล้วทีนี้ ผมก็เรียนว่าพูดไปทั้งหมดนี้จะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องต้องมีการตีความ และอำนาจอยู่ที่ศาล

หรือยังไม่ครบและจะครบเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย
จะให้เหตุผลหรือท่านจะบอกล่วงหน้าหรือเปล่า

มันมีผลอะไรกับการเมืองไทย
หรือว่าบรรยากาศในบ้านเมืองไทยไหม

จะเชิญสมาชิกรัฐสภา

จะเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นะฮะได้นายกใหม่เมื่อไหร่เนี่ย
ฟอร์มครม.ชุดใหม่เกิดขึ้นซึ่งอาจจะมาจาก คอรมอนี่ไปทั้งชุดเลยใช่ไหมฮะ
คือมันไปอยู่แล้ว เพราะว่านายกพ้นไปแล้ว
ก็คือไปทั้งก็ที่เหลือ นะครับ เพราะนายกเป็นคนเลือกรัฐมนตรี
พอได้นายกคนใหม่แล้วเนี่ยนายกก็ไปฟอร์มคณะอำตรี
ซึ่งอาจจะมีองค์ประกอบของพรรคการเมืองที่แตกต่างไปจากเดิมก็ได้

คอรมอชุดใหม่ก็จะอยู่ไปจนกระทั่งถึงนะฮะไม่เกินวาระของสภาชุดนี้
ก็คือไม่เกิน ยี่สิบสี่ มีนาคมปี หกหก
แต่จะยุบสภาก่อนหน้านั้นด้วยเหตุผลอะไรหรือเปล่าอันนั้นเราไม่ทราบ
อาจารย์ อย่างถ้าพลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องพบละครบแล้วเนี่ย ไปได้

คือในในทางทฤษฎีไม่ได้ห้ามเขาไว้แต่ว่าโดยมารยาททางการเมือง
หรือว่าโดยสิ่งซึ่งผมคิดว่าท่านเองท่านควรจะดำเนินการ
ก็คือว่าท่านควรจะอยู่นิ่งดีกว่ามันปลอดภัยกว่า
การที่ยังจะผมเรียกว่ายังจะมีหน้านะแหมพูดแรงไปหรือเปล่านะ
มาทำหน้าที่รักษาการอีกนะมันก็เป็นที่คอรหาเปล่า
สู้ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นกระบวนการที่เอาละ
ก็ให้บิ๊กป้อมรักษาการไปดีกว่า ลุงป้อมก็รักษาการต่อไป
แล้วก็อีกไม่กี่วันแล้วครับสิบห้าวันยี่สิบวันก็แล้วแต่เนี่ย
ประธานรัฐสภาเขาก็เชิญสมาชิกรัฐสภามาลงมติกัน
เอาจากคนในบัญชีรายชื่อนะฮะ
แคนดิเดตต่างจะเอาคนไหนถ้าไม่ได้ก็ไปวักสอง

นั่นคือทางที่หนึ่งถ้ากรณีพ้นนะครับครับ
แต่ถ้ากรณีไม่พ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
คำวินิจฉัยออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
หน้าตาแรกเนี่ยก็คือคำวิจัยที่บอกว่า
ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ นะครับอืม
ซึ่งอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
คืออาจารย์ปริญญาบอกว่าถ้าไม่พ้นต้องบอกว่าเมื่อไหร่
ศาลน่าจะไม่บอกเราเราหน่อยเหรออาจารย์ ปริญญาผมยังผม

จะเขียนยังไงว่าไม่พ้นเฉยแล้วไม่มีเหตุผล
ครับคือคือเขาอาจจะให้เหตุผลแต่ว่าเขาจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่
เพราะว่าในคำร้องของทางฝ่ายค้านเนี่ย
ไม่ได้ถามถามเพียงแค่ว่า
สิงหาคม ห้าเจ็ด หรือไม่ ครับ
ซึ่งก็คืออาจจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
ซึ่งศาลอาจจะกลัวอะไรบางอย่างร่วงจากปากอะไรทำนองแบบนี้เป็นไป
ตอบเพียงแค่ใช่หรือไม่ใช่ ครับ อาจารย์เวลาเราจะหมด ขอขออนุญาต สมมติสมมติถ้าเกิดไม่พ้นขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ไม่ว่าจะมีคำตอบว่าพ้นหรือไม่พ้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย

ยังได้ไปต่อเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมอาจารย์
ก็จะทำงานยากขึ้นเรื่อย ทำงานยากขึ้น
ผมว่าจะอยู่ครบวาระนี้ก็ไม่ง่ายนะ

ที่กระแสลง นะครับ
แต่ว่ามันก็กระทบไปถึงองค์กรต่างด้วย

คือตอนนี้ดูสิครับว่าสวจำนวนหนึ่งเนี่ย
ก็เริ่มชักขาหนีแล้ว
คือที่เคยร่วมหัวจมท้ายก็คิดว่าไม่ควรจะไปร่วมหัวจมท้าย

กระแสท่านเป็นขาลงแล้วก็เลือกตั้งเนี่ยยังไงก็
วาระก็ครบยี่สิบสี่มีนาหกสอง เอ่อปีหน้าคือหก ครับ หกหก
แล้วเลือกตั้งนะครับยังไงก็ไม่เกินสี่สิบห้าวันเนี่ยยังไงก็ไม่เกินวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมปีหน้า

ชารัฐนี่เป็นตัววัดกระแสนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์ นะครับเราเห็นไหมครับว่าเลือกตั้งซ่อมตอนหลังมาก็แพ้หมด ครับ
เลือกตั้งผู้ว่ากอทมไม่ส่งเนี่ยนะครับ

จังหวะใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศและต่อตัวท่านเองมากที่สุด

เดี๋ยวสามสิบกันยายน บ่ายสาม เดี๋ยวก็รู้คำตอบกัน

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

ลาไปก่อนครับพบกันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี